ท่านผู้ชมครับมีข้อสรุปนะครับ
เกี่ยวกับกรณีของลูกค้าโทรศัพท์มือถือ
คือเขาบอกว่ามีบินแจ้งเก็บมาเนี่ยอยู่เดือนหนึ่ง
ค่าบริการที่ติดค้างไว้สูงถึง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท

แล้วก็ถูกค่ายระงับสัญญาณโทรศัพท์ไป

ก็เลยโพสต์ข้อความนะฮะ
บอกว่าเออนี่โอ้โหทำไมโดนอะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ถ้าสำหรับผู้ใช้บริการเนี่ย
มันเกิดจากการคำนวณยอดที่ผิดพลาด

แต่ว่าก็แก้ไขให้แล้วแก้ไขอย่างด่วนที่สุดด้วย
ขออภัยในความไม่สะดวกในการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ขณะเดียวกันผู้ที่เป็นลูกค้าแล้วถูกแจ้งค่าบริการสูงขนาดนี้นะครับ
ชื่อว่านายประวิทย์สรสานะครับ

จากนั้นไม่นานก็มีข้อความแจ้งยอดค่าชำระค่าบริการมา
พอเห็นเนี่ยแทบลมจับเพราะว่าสี่ร้อยกว่าล้าน
ก็เลยแจ้งไปยังศูนย์บริการแต่ตอนนั้นเนี่ยติดต่อไม่ได้
แต่ว่าโทร call center มันเราโอนสายเข้าคนรับอะมันไม่มีคนรับเพราะว่า
สงสัยก็คงเหมือนกันหลายๆคนนะครับ
ก็ไม่ติดทีนี้เพื่อนผม
ก็เลยตอนแรกคิดว่า
หรือเปล่าเราไปโหลดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็เลยก็นำมาปิดปิด cellular ปิดหมด
เลยปิดปิดหมดแล้วทีนี้เครื่องก็ยังใช้ไม่ได้ ประมาณเกือบสองชั่วโมงมั้งครับใช้ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นมันก็ใช้ได้ มันก็ผิดป

สิทธิ์การโทรฟรีทุกเครือข่ายห้าสิบนาทีให้สามวัน
แล้วก็ให้เลือกใช้หรือว่าจะเลือกใช้อินเทอร์เน็ตฟรีก็ได้
เมกาไบท์แต่ว่าต้องใช้ในหนึ่งวันนะครับ
ส่วนทางกศธชทราบเรื่องแล้ว
นายถากรธนสิทธิ์เลขาธิการกศธชว่าที่กรกตนะฮะ
ภายในวันที่สิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้
ที่ไปถูกยึดที่ด่านสุรกากรอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วด้วย

ค่ะแต่เห็นใบเสร็จมาสี่ร้อยกว่าล้านโอ้โหเราก็ตกใจมากนะ

ไม่รู้จะใช้ขนาดไหนให้สี่ร้อยกว่าล้านนะคะ